เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ

เป็นวินาทีที่ครอบครัวของพี่ขอด

จะสามารถนำทุนนี้ไปสร้างบ้านได้หรือไม่
กับการตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อนะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ทุกคนต้องร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ

ขอเชิญพี่ขอดมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

ผมจะมีคำถามทั้งหมดห้าเรื่องด้วยกัน
ให้พี่ขอดเลือกตอบก่อนเป็นคนแรกและข้อแรกนะครับ

ว่าห้าเรื่องที่เรากำลังจะดูต่อไปนี้
เหมาะกับใครมากที่สุดที่จะขึ้นมาตอบนะครับ
พร้อมแล้วเรามาดูห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งจังหวัดบุรีรำ
เรื่องที่สอง ปางกู่สวนแตง
เรื่องที่สาม สามแยกบ้านกมศูนย์
เรื่องที่สี่เพลงเด็ก
เรื่องที่ห้าไทยรัฐทีวี
เคราะห์ให้ดีนะเพราะว่ายังเหลือพี่น้อย
ยังเหลือน้องนันน้องนานะครับ
ถ้าพร้อมแล้วพี่ขอดเลือกตอบ

เรื่องที่สามสามแยกบ้านกมศูนย์ครับ

พี่ขอดรู้จักสามแยกบ้านกมศูนย์ใช่ไหมครับ

บ้านที่พี่ขอดอยู่ไกลจากสามแยกนี้มากไหมครับ

แต่เข้าออกไปไหนมาไหนจะต้องผ่านสามแยกนี้ไหมครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เลขที่เขียนบนหลักกิโลเมตรสามแยกบ้านกมศูนย์ถึงกรุงเทพมหานคร มีระยะทางกี่กิโลเมตร
ตัวเลือกที่หนึ่ง สามร้อยสี่สิบกิโลเมตร ตัวเลือกที่สอง สามร้อยห้าสิบกิโลเมตร ตัวเลือกที่สาม สามร้อยหกสิบกิโลเมตร
และตัวเลือกที่สี่ สามร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตร วิเคราะห์ให้ดีก่อนนะพี่คอร์ด
ค่ะแม่ขี่รถผ่านทุกวันค่ะ แต่ไม่เคยสังเกตค่ะ ว่าเลขที่อยู่บนแท่นเขียนไว้ว่ายังไง

ถ้าพร้อมแล้วพี่ขอดเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สอง สามร้อยห้าสิบกิโลเมตรครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้อง พี่คอร์ดจะเลือกให้ใครมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

พ่อน้อย แล้วจะให้พ่อน้อยขึ้นมาตอบเรื่องอะไรครับเหลือด้วยกันสี่เรื่อง
ก็คือเรื่องจังหวัดบุรีรำปางกู่สวนแตง เพลงเด็ก ไทยรัฐทีวี

ทำไมถึงเลือกจังหวัดบุรีรำให้พ่อขึ้นมาตอบครับ

เชิญพ่อน้อยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

สถานที่สำคัญที่คนนิยมเที่ยวที่นี่คือที่ไหนบ้างครับ
ก็มีสนามช้างอารีน่า
เขากระโดง และก็เขาพนมรุ้ง
หรือช้างอารีน่าในปัจจุบันนี้แหละครับ
นอกจากดูฟุตบอลแล้วที่นี่ยังเคยใช้เป็น
คอนเสิร์ตต่างเลยนะครับ
แล้วก็กิจกรรมรื่นเริงต่างนะครับ
อย่างเช่นเทศกาลวันสงคราน
เอาละครับคำถามสำหรับข้อนี้ คือ
สนามทันเดอร์คัสเซิลสเตดียม

เริ่มเปิดใช้วันที่เท่าไหร่

กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ตัวเลือกที่สอง ยี่สิบห้าเมษายน
ตัวเลือกที่สาม ยี่สิบพฤษภาคม
และตัวเลือกที่สี่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพัน
แปดกุมภา ยี่สิบห้าเมษา
ก็เคยได้ยินว่าเขาเปิดสนามช้างอารีนา
แต่ไม่ค่อยใส่ใจก็เดาเอาเหมือนกันครับ

พ่อน้อยพร้อมแล้วเลือกตอบตัวเลือกที่สอง ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ
แต่ขอภาวนาว่าขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องอะไรให้น้องนาขึ้นมาตอบคำถามครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันสามเรื่อง

และไทยรัฐทีวี

ทำไมพ่อถึงเลือกปางกู่ล่ะครับ
เพราะว่าลูกเรียนอยู่ที่กุศลแตงพอดีครับ

เชิญน้องนามาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ถ้าเป็นตัวหนูเลือกเองหนูจะเลือกเรื่องอะไร

เคยไปปางกู่สวนแตงนี้ไหมลูก

โรงเรียนกู่สนแตงพิทยาคมค่ะ
ถ้างั้นก็เป็นเรื่องใกล้ตัวของหนูเลยอะสิ

ประสาทกู่สวนแตงหรือปางกู่สวนแตง
ตั้งอยู่ที่บ้านดงยาง
ตำบลกู่สวนแตงอำเภอบ้านใหม่ชัยพฤษนะฮะ

เป็นเทวาลัยในศาสนาฮินดูสร้างขึ้น
ในราวพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด
โดยได้รับอิทธิพลจากศิลปกรรมสมัยนครวัด
แต่คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
โบราณสถานปางกู่สวนแตงคือภาพใด ตัวเลือกที่หนึ่ง
พที่หนึ่งตัวเลือกที่สองภาพที่สอง
ตัวเลือกที่สามภาพที่สามและตัวเลือกที่สี่ภาพที่สี่ครับ
พร้อมตอบเลยค่ะ ปางกู่สุนแต้มมันมีอยู่สามหลังค่ะ
แล้วก็จะมีป้ายแล้วก็มีหลักอยู่ข้างหน้าสองป้าย
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์น้องนาเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ ตัวเลือกที่สองภาพที่สองครับ ข้อที่สองค่ะ พ่อแม่นั่งยิ้มใหญ่เลยนะพอหนูบอกว่า
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยแสดงว่าหนูมั่นใจเนี่ยไอ้ตัวเล็กก็ดีใจใหญ่เลย
ขอให้โชคดีนะขอให้เป็นคำตอบที่

คำถามเนี่ยลูกมันเกี่ยวกับเรื่องของเพลงเด็ก
ส่วนใหญ่เพลงอนุบาลก็จะเกี่ยวกับสัตว์ต่างนะลูก
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหนูฟังดูแล้วกันนะ
เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
กาบกาบกาบ
เป็ดอาบน้ำในคลอง
ตาก็จ้องแลมอง
เพราะในคลองมีหอยปูปลา

ไหม
ลุงไม่น่าร้องเลย

ตัวเลือกที่หนึ่ง สองชนิด
ตัวเลือกที่สอง สามชนิด
ตัวเลือกที่สาม สี่ชนิด
และตัวเลือกที่สี่ ห้าชนิด

เดี๋ยวลุงจะร้องให้ฟังแล้วหนูนับนะ
กาบกาบกาบ
เป็ดอาบน้ำในคลอง
ตาก็จ้องแลมอง
เพราะในคลองมีหอยปูปลา
กาบกาบกาบ

เป็ดใช่ไหมอ่า

เขาถามว่ามีกี่ชนิดนะลูกมีสัตว์อะไรบ้างนะ

เออเออเออพูดเลยลูกเท่าไหร่กี่ชนิด

ว

แต่ยังไม่รู้นะว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่นะลูก

เพราะฉะนั้นเราต้องมาลุ้นกันในช่วงหน้านะลูกน้องนัน
หนูจะสามารถช่วยครอบครัวเราได้ไหมนะลูก
ถ้าถูกทั้งหมดสี่ข้อนี่คือหนึ่งล้านบาทเลยนะในวันนี้นะลูก

มาเอาใจช่วยครอบครัวของเด็กน้อยนี้นะครับ

จะสามารถคว้าทุนไปต่อเติมบ้านที่ผูกพังไปแล้วได้หรือไม่
ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ

เป็ดอาบน้ำในคลอง

เพราะในคลองมีหอยปูปลา
เพลงข้างต้นนี้มีสัตว์ทั้งหมดกี่ชนิด

เติม